ต่อที่ข่าวดีของธิรสินแดงนานะครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยประกาศสละโสด
หลังจากเข้าพิธีวิวากับแฟนสาวที่คบกันมากว่า หก ปี
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าจะใช้คุณพ่อนะครับเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตคู่ครับ

ควงคู่ภูสิตาพลรักหรือว่าน้องบีบี
อดีตยูเนเต็ดดีว่าของทีมเมืองทอง
เข้าร่วมงานฉลองพิธีวิวาที่อาคาร
เลนเจอร์ฮอลเมืองทองธานีในช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
หลังจากคบหาดูใจกันมากว่า หก ปี
ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนนักฟุตบอลและญาติสนิท

งานนี้มีนายกิติรัตน์ กิติรัตน์ ณ ระนองนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน
งานเลี้ยงฉลองงานมงคลสมรสของทั้งคู่
เจ้ามุ้ยซึ่งเคยเล่นให้อาเมเลียในศึกลาลิกาสเปน
กล่าวถึงการใช้ชีวิตคู่ว่าจะช่วยให้มีสมาธิมากขึ้น

พร้อมทั้งเชื่อว่าจะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี

เพราะได้คุณพ่อพันธาอากาศเอกประสิทธิ์แดงดาเป็นตัวอย่าง
ผมก็มีพ่อเป็นตัวอย่างแล้วในการเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยหลายๆสิ่งก็ได้เรียนรู้มาจากพ่อแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มีพ่อคอยคอยสอนคอยอะไรอยู่ตลอดอยู่แล้วผมเชื่อว่า ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการที่ ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างที่บอกแหละว่ามันอาจจะนิ่งขึ้นมันอาจจะไม่มีวอกแวก
เพราะว่ามันก็มีหน้าที่ที่ต้องทำนอกจากในสนามฟุตบอลอะไรอย่างนี้
ก็คิดว่า น่าจะส่งผลดีต่อสนามในเรื่องของ สนามฟุตบอลอะไรเงี้ย
สำหรับความรักของทั้งคู่นะครับธีรศิลป์เปิดเผยว่า
ประทับใจที่เจ้าสาวคอยดูแลและเข้าใจในวิถีชีวิตการเป็นนักฟุตบอล
ซึ่งมีเวลาไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็ยังอยู่เคียงข้างในเวลาที่เจอปัญหา
ส่วนน้องบีบีบอกว่าประทับใจในความเป็นสุภาพบุรุษของเจ้ามุ้ยนะครับ
ที่ดูแลเอาใจใส่อย่างเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน
รวมถึงให้เกียรติมาโดยตลอดส่วนเรื่องทายาทขอปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ครับ อะขยับอีกนิดนึง โอเค อ่า ชิดกันเลยนะครับผม